งูเขียวที่ควงสปาต้าไป
จะไปเอาเรื่องครูผู้หญิงคนก็คือครูเอ
คนก็สงสัยเอ๊ะครูเขียวปกติแกไม่ดื่มเหล้านะ

นี่คือภาพต้นเหตุตอนที่ภูเขียวเขาของขึ้น
แล้วตอนนี้คือเด็กนักเรียนแอบถ่ายใช่ไหม
ที่ถือมายาวนั่นสปาต้าคุณผู้ชม
ครูเขียวหรือชื่อจริงคือทรงพลล้ำเลิศอายุหกสิบปี

โรงเรียนสแก่โพรงอนุสรครับที่อำเภอเมืองบุรีรำ
ข่มขู่ครูเอซึ่งเป็นครูผู้หญิงนะ
เป็นครูอัตราจ้างอยู่โรงเรียนเดียวกันนี่แหละ ค่ะ

ครูเขียวลักษณะตอนนี้เหมือนเมานิดนึง

ถามเพื่อนบ้านครูเขียวครับชื่อพี่อุทัยอายุสี่สิบเก้าปี

ก็ปกติครูเขียวจะมาเล่นที่บ้านประจันนะ
เล่นมามาบ่อยแล้วหลังจากเกิดเหตุ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่เขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แต่เท่าที่ได้คุยกับรองนายกอบตสแก่โพรง
เห็นว่าครูเขียวเคยเป็นเจ้าหน้าที่การเงิน
ให้กับโรงเรียนตอนผอคนเก่านะ
ถูกไล่ออกไปแล้วเมื่อสองปีที่แล้วครับ
แต่พอผอคนใหม่มารับตำแหน่ง
เอาล่ะสิทีนี้มีการแต่งตั้งให้ครูท่านอื่น
มาเป็นเจ้าหน้าที่การเงินแทนครูเขียว
ครับ อันนี้หรือเปล่า

คือหมายถึงครูเขียวอยากเป็นเจ้าหน้าที่การเงินเหมือนเดิมอย่างนี้
ใช่แต่พอมีการเปลี่ยนผอไงพี่น้ำแข็ง

อันนี้แหละมั้งจงทำให้ครูเขียวเนี่ยเก็บกฎเก็บกฎอัดอั้นมานาน

อันนี้พี่อุทัยซึ่งเป็นเพื่อนบ้านครูเขียวเขาบอกเขาไม่รู้นะ
เพราะไม่ได้อยู่วงการครูเหมือนกัน
แต่ที่เขาสังเกตคือครูเขียวปกติเขาไม่ดื่มเหล้า

เหมือนกับจะเป็นญาติญาติเป็นเครือกันนะ
จะเรียกว่าครูเขียวว่าปู่ปู่ปู่แบบเนี้ย เออ อืม

ทีนี้ไปถามผอโรงเรียนสแก่โพรงอนุสรณ์ครับ
ถึงประเด็นความขัดแย้งอันนี้ผอคนปัจจุบันนะ

ผอเนี่ยบอกว่าไอ้เรื่องการที่ครูเขียวไม่ได้ทำหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงินเนี่ย
ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่ประเด็นนี้
แล้วก็มีกำหนดจะต้องถูกย้ายโรงเรียนเนี่ย
เหมือนจะมีกลุ่มชาวบ้านครับเขามารวมตัวกัน
ก็เลยเป็นไปได้ว่าครูเขียวอาจจะไม่พอใจเรื่องนี้แหละ
เงื่อนไขมากดดันโรงเรียน
ซึ่งที่แท้จริงผ อโรงเรียนไม่มีอำนาจในการPro ที่สามนะครับ
ย้ายออกนอกจากเขตพื้นที่การศึกษาครับ
ส่วนผู้กำกับสพหนองสองห้องอำเภอเมืองบุรีรำ
ก็บอกว่าตอนนี้ตั้งข้อหากับครูเขียวไว้สี่ข้อหาคือหนึ่งพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ สอง ข่มขู่ผู้อื่น
ทั้งนี้ครับตำรวจพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะ
นักข่าวเราพยายามตามหาครูผู้ชายที่ถูกแจ้งข้อ
ถูกแจ้งความข้อกล่าวหาเนี่ยเพื่อจะได้ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่ฮะจนถึงขณะนี้ยังไม่พบ ก็คือครูเขียวนั่นแหละ